ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ใครที่เคยไปร้านเหล่านี้เดี๋ยวกำลังจะอ่านชื่อร้านนะคะ
ให้ไปตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าโดยด่วนเลยค่ะ
ของร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรุงเทพมหานครนะคะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เบื้องต้นได้แสดงความเสียใจ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตโควิดสิบเก้าในกรุงเทพมหานคร
เมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขอให้ผู้ที่เคยไปร้าน
ไปตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าของกรทมให้ด่วนที่สุดนะคะ
เพราะว่าจากผลการสอบสวนโรคผู้เสียชีวิตมีอาชีพอิสระ
บ้านพักอยู่เขตสาธรณ์และมีประวัติ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพ
คือไปเที่ยวกับเพื่อนตามร้านที่เอ่ยชื่อไป
ซึ่งทางกรทมได้มีการสอบสวนโรค
ได้มีการค้นหาผู้สัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบเชิงรุก
เมื่อวันที่หนึ่งและสองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
พบผู้ติดเชื้อสิบสองราย
มีผู้สัมผัสทั้งหมดที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยค่ะ

ก็จะประกอบไปด้วยพนักงานร้านนะคะ
ซึ่งปรากฏว่าพบติดเชื้อ เก้า รายนะคะ

คนในครอบครัวมีเจ็ดราย

ติดเชื้อหนึ่งราย
ถนนพระรามสามย่านบางคอแหลมค่ะ
รายถือว่าเป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ

ใกล้ชิดที่เป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกันอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ส่วนร้าน Groove Evening ค่ะพนักงานของร้านเนี่ยค่ะ
มีพนักงานสามสิบห้ารายนะคะ มีการตรวจแล้ว
ทุกคนปลอดเชื้อทั้งสามสิบห้าราย เพื่อนร่วมโต๊ะในร้านกรุ๊ป
ถนนบรมราชชนนีมีพนักงานอยู่ประมาณร้อยยี่สิบราย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ